วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีพระราชพิธีสำคัญ
สำหรับการน้อมส่งเสด็จสมเด็จพระสังฆราชค่ะ
ซึ่งประชาชนจำนวนมากก็น้อมส่งเสด็จและถวายอภิสัมมานะ
ศักระแด่สมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ในการพระราชทานพิธีพระราชทานเพลิงพระศพในวันนี้
ซึ่งช่วงเช้าก็มีการเคลื่อนขบวนพระอิสริยยศเชิญพระโกศพระศพอย่างสมเกียรติค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะมีประชาชนเป็นจำนวนมาก
เดินทางไปจับจองพื้นที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยเฉพาะที่บริเวณตำหนักเพชร
ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระโกรธพระศพสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เพื่อน้อมส่งเสด็จและถวายความเคารพอย่างสูงสุด
เมื่อถึงเวลาตั้งขบวนพระอิสริยยศ เจ้าพนักงานได้เชิญพระโกศพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ขึ้นประดิษฐานบนราชรถ ประชาชนต่างตั้งจิตอธิษฐาน และน้อมรำลึกถึงคำสอนของพระองค์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับคุณยายท่านหนึ่งนะคะ
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้เดินทางมาสักการะสมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
มาโดยตลอดด้วยศรัทธาและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับลูกชายของตัวเองค่ะ
ซึ่งลูกชายก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่สมเด็จพระสังฆราช
ครบรอบพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา รวมทั้งยังนำหลักธรรมคำสอนที่พระองค์ได้สอนไว้เสมอ
โดยเฉพาะการเป็นผู้ให้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
เป็นอะไรไปก็ไม่เสียดายแล้ว ยัง
โดยพิธีถวายดอกไม้จันทร์ก็จะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกัน
ช่วงแรกเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนช่วงที่สองก็จะเริ่มที่เวลา สิบแปด นาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเก้า นาฬิกา
ก่อนที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานเพลิงพระศพ
ณพระเมรุหลวงวัดเทพศิรินทราวาสในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ